สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีค่ะ

สดใหม่ ให้เยอะค่ะ
แน่นอนในแต่ละวันนะแต่วันนี้ก็ต้องมีการรายงานนั่นแหละ

อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยยอดจากที่อ่างทองจากไก่ชน

หลักร้อยซึ่งก็จะต้องดูว่าแม้กระทั่งมีข่าวว่า

เพราะถ้าสมมุติตามกฎหมายเขาบอกล็อกดาวน์ต้องเยียวยา
แล้วที่เกาะล้านเขาประกาศว่าเขาล็อกเองล่ะ
อันนั้นมันเป็นเฉพาะของเขาก็คงไม่น่าจะ ส่วนของเขา ก็ใช้คำนี้ได้
มันก็ ล็อกก่อนเขาล็อกก่อนเลย

ล็อกก่อนเขาบอกให้ล็อกก่อน
ห้ามเข้าห้ามออกเลย

เกาะช้างแล้วก็เกาะสีชังด้วยตอนนี้
เพราะว่าในย่านของทางนั้นไงคะทางชนบุรี
พัทยาก็คือมีคนติดค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมา
ดังนั้นในระแวกนั้นเขาอาจจะมีการปิดไปก่อนช่วงนี้

วันนี้เราก็รายงานโควิดกันสักนิดนึง
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหาร
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อสองร้อยห้ารายก็เพิ่มเติมมานะคะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม เก้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
หายป่วยแล้ว ห้าพันสองร้อยห้าสิบห้า ราย
และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่หกสิบเจ็ดรายด้วยกันนะคะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นหนึ่งติดเชื้อในประเทศ
จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย
กรองเชิงรุกในชุมชนห้าสิบแปดราย
และสามค่ะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
และเข้าสถานกักกันโรค เก้า ราย

และไม่ได้เข้าสถานกักกันโรคเจ็ดราย
โพสต์ข้อความระบุสถานการณ์โควิดชายแดนแม่สอด
บอกเลยว่าไม่ไกลจากคำว่า
ฉิบหายจะกักตัวยืนห่าง
ล้างตัวหัวจะหลดตีนด้วยแอลกอฮอล์สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เท่านั้นแหละ
ในเมื่อชายแดนยังหลวมโครกแบบนี้
ทางเพจได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้
จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลแม่สอด

เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐรับสินบนมา
อำนวยความสะดวกให้คนข้ามชายแดนไปบ่อนเมียนมา
พอมีบอลก็ต้องมีเด็กเอ็น
ซึ่งสาวไทยเนี่ยก็ข้ามแดนไปค้าบริการ

ถ้าเป็นช่วงสถานการณ์ปกติก็ไม่เท่าไหร่
แต่ตอนนี้เมียนมาเข้าสู่วิกฤตการระบาดของโรค
เลี่ยงไม่พอพาคนไปบ่อนเฉย
พอบ่อนติดเชื้อเยอะก็มาใช้โรงพยาบาลเอกชนของไทย

พอตรวจเจอก็เอารถทหารไปรับ
มากองกันที่โรงพยาบาลแม่สอด
ถามคำเดียวไม่สงสารหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ห่างกันแทบตายกักตัวกันจนไม่มีจะกิน
แต่ด่านนอกฟรีพาสเงินมาทะลุชายแดนกันสนุกสนาน
ก็วอนขอรัฐบาลมาโฟกัสเรื่องนี้แบบจริงจังเถอะ
ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าเชื้อที่ตรวจพบในปัจจุบัน

คงถึงเวลาล็อกดาวน์ชายแดนแม่สอดอย่างจริงจังได้แล้วมั้ง
ทางด้านนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยถึงการเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะ
เพื่อรองรับการดูแลผู้ป่วย
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเอง
ได้มีการเตรียมความพร้อมพื้นที่
รวมถึงโรงพยาบาลของผู้สูงอายุบางขุนเทียน
สำหรับสังเกตอาการแล้วก็ของผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ

ก็อาจจะอยู่ในโรงพยาบาลสนามก่อนได้นะคะ
ในพื้นที่ที่มีการควบคุมโดยเฉพาะพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ซึ่งสามารถรองรับได้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย เตียงค่ะ
รวมทั้งอยู่ระหว่างการจัดเตรียมพื้นที่
เพื่อรองรับเพิ่มเติมอีก สามถึงสี่ แห่งกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่กันอยู่ตอนนี้
ก็ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าบางทีเวลาจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเนาะ
เราก็ต้องบอกคนในระแวกนั้นเพื่อจะเคลียร์กันก่อน
เพราะว่าถ้าหากดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
ได้ครบตามแผนเนี่ยนะคะก็คาดว่า
จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เตียง ถ้า ทำได้ นั่นแหละ นี่เตียงใหม่เตียงใหม่ๆหมดเลยนะเนี่ย เท่าไหร่ ไม่คือเอา ง่ายๆครั้งที่แล้วเราไม่ต้องใช้โรงพยาบาล
จะต้องมีโรงพยาบาลสนามมาได้เริ่มจากสมุทรสาครก่อน วันนี้ก็มีการถกกันว่าเฮ้ยมันมีความจำเป็นจะต้องใช้โรงโรงพยาบาลสนามยังแต่เขาก็บอกค่อนข้างจะต้องใช้แล้วล่ะเพราะว่าเออแรงงานต่างด้าวยอดก็สูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าสมมุติเอาเฉพาะเออคนในโรงงานปลากระป๋องอย่างเดียว อืมใช่ค่ะ
กว่าแล้วเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลทั้งหมดเราอย่าลืมนะ
ไม่ใช่มีเฉพาะผู้ป่วยโควิดอย่างเดียว

มันมหาศาลอยู่แล้วเตียงถ้าสมมุติโรงพยาบาลรัฐบาลมันไม่พออยู่แล้ว
คนจะต้องไปรอกันตั้งแต่ตีสามตีสี่กว่าจะได้คิว
เพราะฉะนั้นโควิดติดมาอีกเนี่ยมันคือคูณสี่คูณหกเลยนะ
คือจริงถ้ามีโรงพยาบาลสนามก็สำหรับรองรับผู้ป่วย
ที่แบบบางคนอาจจะมีอาการน้อยหรือว่าอาจจะแบบอาการไม่ได้แสดงออก
ก็แยกส่วนเอาไว้เพราะบางทีการเคลื่อนย้ายเยอะเยอะมาก
บางทีเชื้อมันอาจจะแบบกระจายไปเนอะดังนั้นรวมกลุ่มมีตรงนี้
ก็คือให้อยู่ตรงนี้ไปก่อน ซึ่งคุณแม่แต่อันนี้ที่ที่เรากำลังคุยกันคือ
ประเด็นที่โรงพยาบาลสนามนี่คือการแก้ปัญหาปลายทางแล้ว
คือผู้ติดเชื้อแต่ที่น่าสนใจคือที่แหม่มโพดำพูดนะคุณแม่
ก็ใช่แต่ตอนนี้คือเรารู้ปัญหานี้กันอยู่แล้วเขาถึงบอกว่าเราจะทำยังไง
นึกออกป่ะมันมีหลายอย่าง
คุณแม่อันนี้เราเข้าใจด้วยว่าด่านต่างติดกับพรมแดนต่างประเทศ

อืมตอนแรกเขาก็ปิดนะเห็นเขาปิดนี่เขาจะมีเวลาเข้าออกแต่ก่อน
เขามีเวลาเขามีเวลาเข้าออกของเขา
เดี๋ยวลองให้คนตอบมาในทวิตเตอร์ว่ารู้สึกเขาจะมีเวลาเข้าออกของเขาหรือมีวันอะไรเข้าออกของเขาได้
เพราะมันยังมีบางอาชีพบางพาณิชย์เนี่ยยังต้องใช้อยู่
แต่ที่เขาโพสต์มาน่ากลัวมากเลยนะ
แต่ตอนนี้คือเขาคงรู้สึกว่าไม่ได้แล้วสถานการณ์มันดูแบบไปเยอะแล้วเขาอาจจะต้องออกมา
บอกว่าเชียงรายสามารถแก้ปัญหาสถานการณ์ได้ดี

เพราะแม่สอดเนี่ยเป็นจุดที่ใกล้กับพม่ามากที่สุด

แม่สายแม่สอดเนี่ยเป็นจุดข้ามแดนเลย

หลังจากนี้แม่สอดจะแก้ปัญหาสถานการณ์โควิดยังไง

มีทุกตะเข็บชายแดนมีหมดอยู่แล้ว

เราไปเขมรเราออกทางอรัญญประเทศก็มีปลอยเป็ดถูกต้องไหมฮะ
เราออกทางหนองคายไปข้ามเวียงจันทร์
มันก็มีโอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นตึกใหญ่ตึกโตเลย
เราข้ามไปทางเชียงรายแม่สายก็มีคาซิโนใหญ่
ใช่แต่เฉพาะคนไทยที่จะไปใช้บริการนะ
ต่างชาติเองเขาก็มาใช้บริการเหมือนกัน
ซึ่งเขาบอกสามเหลี่ยมทองคำอีกหน่อยคือมาเกาะ
มาเกาะสองเนี่ยอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะ
ตอนนี้เขาบอกเป็นเมกะโปรเจกต์ของประเทศจีนเลยที่รถไฟความเร็วสูง

ตอนนี้โอ้โหเขาบอกเป็นอาณาจักรอาณาจักรเหมือนมาเกาะอะเม
แล้วเขาก็ชอบมาเล่นแถวนี้เพราะว่า น้องๆที่เป็นพนักงานที่ให้บริการเนี่ย
เขาบอกว่าให้บริการแบบเหมือนกับมันมีมิตรจิตมิตรใจ
ไม่เหมือนกับบางประเทศที่ไปแล้วแบบแบบเฉาแบบ
โยน โยนไปอย่างนี้เขาชอบเขาชอบเอเชียด้วยว่านิสัยแบบนี้ด้วย
ก็เลยทำให้บ่อนขอบเราเนี่ยอยู่ได้มาตลอด
กรุงเทพเนื่องจากว่าเวลาจะดูทุกสิ่งทุกอย่างภาวะวิกฤตมีวิกฤต
ให้ดูเมืองหลวงกรุงเทพมหานครตอนนี้ผู้ป่วยยอดสูง
ต้องยอมรับสองร้อยกว่าถ้าสมมุติมะดำจำไม่ผิดก่อนเข้ารายการเช็คมาเนี่ยนะครับ
คือเขาบอกเผยตัวเลขผู้ป่วยโควิดวันนี้
แล้วก็เตรียมประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจจะช่วยสอบสวน
ชี้ว่าตอนนี้คำถามคือกรุงเทพมหานครจะเข้าสู่วิกฤตหรือยัง
คือเราจะต้องออกนอกกรุงเทพเราจะต้องมีจดหมายหรือเปล่า

ณตอนนี้คำตอบคือยังไม่ต้องนะฮะ
ไม่ต้องขอหนังสือออกนอกพื้นที่นะครับ
วันนี้ที่ว่าการกรุงเทพที่สาราว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ย
รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าหรือโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
เป็นประธานเขามีการประชุมกันอย่างนี้ครับ
เขามีการประชุมบอกว่าเขากล่าวที่ประชุมว่า
ที่ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยว่า
ความคืบหน้าการดำเนินการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายเนี่ย
ตอนนี้กรุงเทพค่อนข้างจะต้องเข้มเตรียมตัวเข้มข้นแล้ว

คำว่าเตรียมตัวเข้มข้นคืออะไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปติดตาม

เขาจะต้องมีพื้นที่บางพื้นที่ที่ต้องควบคุมสูงสุด
เพื่อสกัดการยับยั้งการแพร่ระบาด
แล้วก็แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เขาบอกขอความใช้คำว่าขอความร่วมมือน้อง
คือการดาวน์โหลดหมอชนะนะครับ
ที่จะให้ข้อมูลในการสอบประวัติแล้วก็การเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
อันนี้ไม่บังคับแต่ถ้าสมมุติคุณดาวน์โหลดได้คุณดาวน์โหลดหมอชนะ
ในอนาคตถ้าเกิดปุ๊บปั๊บรับโชคเราติด เราติดปุ๊บมันกำลังจะบอกได้
เราคนเราไม่สามารถจำไทม์ไลน์ได้หมดหรอกว่ามันมันไม่ผิด
เขาไม่ได้บางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจปิดปิดบังไทม์ไลน์หรอก
แต่ก็จะต้องคุณถ้าสมมุติคุณไม่ได้ดาวน์โหลดสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรคุณจะต้องจดจำข้อมูลการเดิน
ทาง เช่น กิจกรรมในช่วงเวลาต่างๆ หรือที่เขาเรียกว่าไทม์ไลน์เนี่ยนะครับของตนเองให้ได้ เพื่อเป็นข้อมูลในการสอบสวนโรคแล้วก็การปกปิดข้อมูลหรือให้ข้อมูลเท็จนอกจากจะทำให้คนอื่นเสี่ยงที่จะติดเชื้อแล้วก็อาจจะมีความผิดด้วยนะครับเพราะ
ฉะนั้น วันนี้ กรุงเทพมหานครเขาขออันนี้คือขอความร่วมมือคุณฟังนะฮะ กรุงเทพกทมเขาขอความร่วมมือประชาชน
งดเดินทางข้ามจังหวัดฮะ เขาขอนะฮะ
เพื่อป้องกันการควบคุมแล้วก็แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครก็ขอความร่วมมือ

ชนบุรีสมุทรสาครระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
แต่หากมีความจำเป็นต้องเดินทางไปยังจังหวัดดังกล่าว
แบบไปแล้วกลับแล้วก็ค้างคืนเนี่ยเช่นกับการเดินทางทั่วไป

เมื่อเดินทางไปถึงจังหวัดนั้นแล้วให้ติดต่อ
คุณต้องขอเอกสารรับรองก่อนเดินทางออกนอกจังหวัดเขานะฮะ

เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ

แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้เฉพาะวันเดียวเนี่ย
กรุงเทพมหานครพบผู้ติดเชื้อเนี่ย

ในจำนวนนี้มันน่าแปลกคือ
เราเจอโลหิงญาอีกเจ็ดคน
นอกจากนี้ยังเป็นผู้ป่วยที่สามารถติดตามสอบสวนโลกได้บางส่วน
และอยู่ในระหว่างการสอบสวนโลกบางส่วน
โดยกลุ่มใหญ่เนี่ยมาจากสถานบันเทิงฮะ
วันนี้กลุ่มใหญ่มาจากสถานบันเทิงเขาบอกไอ้ตรง
ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
เมื่อกระบวนการสอบสวนเสร็จปุ๊บกรุงเทพก็จะเร่งแสดงไทม์ไลน์

ให้ประชาชนรับทราบโดยทั่วกัน
เขาบอกปัญหาใหญ่ตอนนี้มันมีปัญหาเดียวคือไทม์ไลน์
คือเขาไม่สามารถแบบว่าได้ทำลายได้ครบนะ
เอาจริงนะพอบอกไทม์ไลน์มามันละเอียดมาก
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปตกอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่
หมายถึงว่าเราเคยไป วนเวียน มันมันวนเวียนอยู่รอบตัวเราตอนเนี้ย มันใกล้มากเลยอะใช่
บางทีไทม์ไลน์มันเยอะจริงบางทุกสถานที่
บางทีที่เราแบบเคยผ่านหรือวนเวียนไปบางครั้ง
บางทีก็แค่ มีผู้ติดเชื้อปนไปใช้เหมือนกัน

วันนี้เป็นวันที่กรุงเทพมหานครสามร้อยหกสิบสามแล้วนะฮะ

ไม่เอาเลย อืมไม่ได้เลยตอนนี้ต้องระมัด

นางก็กลัวว่าฉันไม่มีข้าวกิน อยู่พิจิตรเขาบอกไม่ต้องกลับไม่ให้กลับ ก็ให้นางอยู่ไปก่อน โอ้กินอะไรง่ายๆเอา อยู่อยู่จังหวัดอะไรคะ ซื้อ สั่งแก๊
ก็เมื่อวานยังคุยกันอะยังคุยกับพี่หนุ่มอยู่เอาวันนี้พี่หนุ่มก็ หนุ่มก็กลัวไทม์ไลน์นี่แหละ
ไม่ได้กลัวทำอะไรเดียวอย่างวันนี้พี่หนุ่มก็คืออะก็คือที่ช่องที่ช่องสามมีพนักงานติด แต่คุณหนุ่มเขาจะ
ตั้งใจที่จะกักตัวเอง มีหลายคนนะคะที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้วนเวียนไปตรงนั้น
แต่เขาก็รู้สึกว่างั้นเขากักตัวดีกว่าใช้ชีวิตอยู่ในจุดที่มันไม่ได้แบบกระจายไปเยอะ
ดังนั้นตอนนี้รวมกลุ่มมากกับคนที่เราไม่ได้รู้จักบางทีก็งดก่อนก็ดี
สมมุติเราอย่างพื้นที่ใกล้อย่างนี้ถึงเราอาจจะไม่ได้ไปจุดเสี่ยง
แต่พอมาเจอคนอื่นแล้วก็เออ เธอล่ะเธอล่ะอย่างนี้
ซึ่งวันนี้คุณหนุ่มก็จะไปตรวจเขาบอกว่าอย่างที่วันนี้เรารู้อยู่แล้วตึกมารินนท์เจอ
วิดวันนี้คุณหนุ่มก็จะไปตรวจตรวจอย่างละเอียด
นะฮะ ตอนนี้คงตรวจเสร็จแล้วแล้วก็กักตัวเอง
ต้องละเอียดแน่นอน คงหมอบอกไม่มีไม่มีแบบว่าสารตั้งต้นพันธุกรรมครับ
พี่หนุ่มขออีกรอบครับ อย่างมะตูมอย่างมะตูม มะตูมฉันให้กักเลย
บอกมะตูมมันกักตัวของมันเองเลยบอกพรุ่งนี้วันเกิดมะตูม
มาตูเมื่อกี้นางบอกคุณแม่ ซึ่งจริงเขาไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยง
ไปนางไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยง แต่ก็คือมีการเดินทางก็เลยรู้สึก
นางก็เลยบอกว่านางกักตัวของนางเลย เนี่ยสัปดาห์หน้าจะถ่ายด้วยกัน
ก็เขาไม่เจอเขาแล้วเขาบอกเขาไม่มาเขากักตัวเองอยู่นะ
ก็คือรับผิดชอบต่อต่อสังคมก็ดีนะอันนี้ดีจังเลย
เหมือนมันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้วอะ คุณแม่ก็กลัว เฮ้ย
ของผู้จัดการแต้วเห็นป่ะเขาไม่ได้เจอกับแต้ว
ต้องมีเล่าข่าวอันนี้ให้ฟังเพราะว่ามันจะมีบางคนที่กลายเป็นว่า
เชื่อมโยงกันตัวน้องเอง
ที่เป็นแบบอยู่เป็นเด็กในสังกัดของผู้จัดการ

ไปเช็คเหมือนไปเช็คอินที่นั่นน่ะ
เพราะว่าเอาตรงแบบว่าถ้าไปตรงนั้นก็เหมือนว่าเพื่อนก็ไปกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ไง

ไม่แล้วในวอร์มอัพเองที่ฟังข่าวมาเนี่ย
บางจุดไม่เป็นนะเพราะว่าเป็นจุดแบบโล่งอยู่ในโซน
แต่ว่าโซนที่เขาบอกโซนที่อยู่ข้างในอะ
ที่พนักงานเป็นคือโซนที่อับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนตรงนั้นจะติด
แต่โซนพวกที่ไปแล้วไม่ติดก็มี
แต่ว่าใครที่ไปเขาก็รับผิดชอบตัวเองโดยกัน

ใช่เขาคลีนใหญ่จริงอันนี้ต้องยอมรับว่า
คุณขอความมั่นใจนะฮะว่าเขารับผิดชอบยังไง

เพราะมันรวมร้านอาหารอร่อยทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็นึกยังไงไม่รู้กลับก่อน

ซึ่งเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปนะครับว่า
เขาได้มีผู้ป่วยโควิดเนี่ยมานะครับ

แล้วก็ที่ศูนย์การค้าได้ดำเนินการตรวจสอบแล้ว

ศูนย์การค้าใหม่หมด

มาตรการความปลอดภัยที่ปฏิบัติกันอยู่ทุกวันเนี่ย

แล้วก็จะมีการมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวด

มาตรการสร้างสังคมแบบว่าไร้การสัมผัส
แต่เขาเข้าไปเขาก็ตรวจเต็มที่แล้วล่ะ

เราไปกันต่ออีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
โควิดก็กำลังเข้มข้น อันนี้ก็อยาก เข้มข้นเหมือนกัน อันนี้
วันนี้ลุงพลป้าแตนถึงคิวเข้าเครื่องจับเท็จว่ะ
แสดงว่ามันมีความคืบหน้า วันนี้นักข่าวที่จริงแล้ว ตำรวจเขาพูดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วว่าความเขารู้อยู่แล้วว่าใคร
ฆ่าแต่รอใจเย็นต่อรอใจเย็น
แต่วันนี้เขาจะต้องเอาเป็นเรื่องเป็นราวไปสืบสวนไปให้ได้ให้จบก่อนไทยรัฐนิวโชว์คุณจะต้องกลับมาแล้ว
เพราะว่าเรื่องวันนี้ทำให้คนรู้เลยลุงพลป้าแตนเนี่ยนักข่าวไปรอเต็มไปหมดเลย
คุณแม่เครื่องจับเท็จมันเชื่อได้เยอะไหมคุณแม่ ก็ไม่รู้

ชื่อได้ไหม หรือพี่หรือว่าพี่แบบไอ้นั่นเก่งกว่า
รู้ว่าไอ้นั่นมันเป็นเกมมันก็แค่ดูความเต้นของหัวใจ

คนนิ่งเตรียมตัวไปดีมันจะจับได้เหรอคุณแม่?
มุติคนกำหนดกำหนดจิตได้
Psychology มาเขาจะดูออกเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือโกรธ อันนี้คือแบบว่าระแวงอะไรมันจะอ่านผลออก มาได้ใช่ ใช่เพราะมันเป็นกล้าม เนื้อนอกเขานอกการสั่งการนะควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ย รู้ ครับครับวันนี้เจ้าหน้าที่เขาได้เชิญตัวนะครับ ใช่
นายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะครับแล้วก็นางสมพร
วนการเครื่องจับเท็จเนี่ยวันนี้แหละในการพิสูจน์ว่าเอาละลุงพลป้าแตนคุณคือผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าลุงพลป้าแตน
เป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีชมพู่เนี่ยเด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
จริง ทำเรื่องซะจน ชนะ นะครับ จริง
ก่อนเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำบนภูเหล็กไฟอันนี้คุณจำกันได้ใช่ไหมฮะ
ที่มุกดาหารหายตัวออกไปจากบ้านเวลาต่อมาเนี่ยรถกระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็นำลุงพลป้าแตนเนี่ยเข้าประตูบริเวณด้านข้างของศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
สื่อมวลชนพยายามจะเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้นะครับ
ห้ามเข้าไปทำข่าวแต่อย่างใดทั้งนี้รายงานก่อนหน้านี้ว่าเออได้
พาครอบครัวและก็ญาติน้องชมพู่เนี่ยมาเข้าเครื่องจับเท็จแล้วทั้งหมดตอนนี้นะครอบครัวน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดเจ็ดคนฮะประกอบไปด้วยหนึ่ง สดิ้ง ถ้าสมมติเราย้อนกลับไปสดิ้งตอนนั้นทำอะไรเขาบอกสดิ้งสดิ้งเล่นเกมอยู่ถูกต้องไหมเขาบอกสดิ้ง
นี่ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสัยหนึ่งตัว
แล้วก็วันนี้สดิ้งพี่สาวเนี่ยไม่ได้เข้า
แต่เท็จเนื่องจากเขายังเป็นเยาวชนอยู่
คำถามว่าสดิ้งน่าจะให้คำตอบมากที่สุด

สดิ้งยังเด็กอยู่เกินกว่าที่จะต้องให้เข้าเครื่องจับเท็จ
ซึ่งสำหรับขั้นตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางกฎหมาย
เพื่อนำไปประกอบกับสำนวนทางคดี

เขาบอกเลยว่าไม่ใช่จุดชี้ขาดนะฮะ
หลายคนอย่าสงสัยว่าโอ้โห
วันนี้การเข้าเครื่องจับเท็จมันจะเป็นจุดที่ไม่ใช่
มันไม่สามารถที่จะยืนยันความเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ได้
แต่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดีได้

ทั้งสองคนใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเก้าชั่วโมง
คำถามแบบแปลกมากคือเป็นคำถามที่เราฟังแล้วเราก็งง
แต่มันจะถามวนไปวนมากลับไปกลับมา
เขาเรียนมาไงเขาเรียนมาแล้ว
แล้วมันก็จะมีข้อมันจะมีเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงอยู่ในนั้นบางจุดของเขาอะ ไม่
ที่เคยอ่านหนังสือหรือแบบที่ดูสารคดีคุณแม่
มันจะมีคำถามบางคำถามที่ทำให้แบบกระตุ้นทำให้คิดถึงอะไรอย่างนี้

ต้องเป็นคนที่แบบจิตนิ่งมากอารมณ์แบบว่าจะบรรลุคุณแม่ ซึ่ง
จะต้องแบบนิ่งเรียบแบบต้องฝึกมาอย่างดีอะ

คุณแม่เมื่อคืนคุณแม่พาเด็กเข้าบ้านหรือเปล่า?
อันนี้ไม่ต้องเครื่องแสดงออกชัดเจน
ที่จริงคุณแม่เป็นคนโกหกคนยากคือคุณแม่แบบมีอะไรพูดตรง
ก็เอาจริงว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเราได้เห็นข่าวว่า
ลุงพลป้าแตนเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยหรือจะเป็นลุงพลป้าแตนขึ้นไม่
อย่างที่ไทยรัฐลงคุณดูนะฮะว่าเด็กสามขวบ

มันจะปีนขึ้นเขาสี่สิบห้าองศามันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
ไม่ได้ ต้องมันไม่ได้หรอกค่ะมันพันล้ามันเหนื่อยก่อนแล้ว

มันมีหินมีย่ามีต้นไม้อะไรมันรก

ดูเนี่ยเด็กมันจะปีนขึ้นไปได้ยังไงอะ
จนถึงวันนี้มันเป็นคำถาม

องศานะคำถามตอนนั้นน่ะแม้กระทั่ง

เวลาชันสี่มันจะปีนขึ้นไปได้ยังไงอะ

อย่างน้อยก็คิดถึงเลิกแล้วไม่เอาละ
กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเด็กสามขวบ

ก็คงไปไปไม่ถูกคิดถึงเราสามขวบ

ตอนนั้นเราดูว่าโอ้โห
พ่อแม่อาจจะบันดาลโทษะหรือเปล่าเห็นไหม
แล้วพอไม่ได้ก็เลยจัดการลูกซะเลยประมาณนี้ มันมี

เขาเคยพูดมาครั้งหนึ่งที่แถลงข่าวพบตรต้องมาแถลงข่าวเองเลย
เรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยพบตรถึงขนาดพูดว่า
รู้แล้วล่ะก็บอกแต่ให้คนนั้นเขานอนอะไรเหมือนเหมือนให้นอนสะดุ้งไปก่อน
ให้หน่อยไปก่อนอะแต่เขารู้ตัวแล้ว

ตอนนั้นคนก็ไปสังเกตไหมว่าทำไมพบตรพูดแบบนั้น
ลุงพลก็ออกมานี่ไงคุณแม่ที่มาตื่นตัวอะ

หมอปลากับพี่อุ๊บเข้าไปที่หลัง
น่าจะโดนจับให้เข้าเครื่องตรวจจับเท็จเหมือนกันนะแม่นะ
เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไปจับเขาทำไมล่ะ

ไปช่วงหน้าค่ะสภาคองเกรสก็รับรองโจไบเดนนะคะ

ค่ะหลังจากมีม็อบไปกันถล่มกันไป

บีไนซ์เลิฟมีพีชซีรีส์ผิวดูดี
มีออร่าแบบเบลล่า แล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คุณปรินาเขาโพสต์เฟซบุ๊กถึงคุณ

ถ้าเกิดถ้าเรียกนวัดอีกนี่แย่เลย
ติดอ่างแล้วติดอ่าง
คุณเคยรู้จักกับคุณปรินาไกรคุบไหมฮะ
เคยดูเขาสัมภาษณ์กับพี่มดดำครับ อ๋อ

ปารีนาชาลวันอะไรไปเธอไปบอกว่าไกรทองอะไรนั่น
ปรินาไกรทอง ปรินาไกรทองทำไมคุณถึงไปเรียกเขาปรินาไกรทอง
เพราะว่าเขาเรียกผมผิดเป็นตะวัดครับ ผมก็เลยต้องเรียกเขาผิดมั่งครับ แค่นั้น
เหตุผลของเธอ แล้วนี่แล้วเขาไปพูดถึงคุณก้อยอย่างนั้น

พูดถึงคุณก้อยอย่างนั้นผมว่าไม่น่ารักครับ
ไม่น่ารักไม่น่ารักคุณอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
อยากจะบอกว่าอยากให้เลิกเลี้ยงไก่เพราะว่าผมไม่ชอบไก่ ไอ้บ้า อีบ้า

ทำไมเขาเลิกไปแล้วฟาร์มไก่เขาเลิกไปแล้วอีบ้า แล้ว

ยังนะแล้วอยากจะบอกอะไรเขาอีก
อย่างอย่างเดียวเลยที่ผมกลัวพี่ก็คือพี่เลี้ยงไก่แค่นั้น เออมัน

เธอกลัวไก่กลัวนก มันกลัวนกกลัวไก่

นิกกี้ดาราดาวรุ่ง
พอเห็นนิกกี้นัชัดพี่เอ๋ปารีนาไกรทองก็นึกถึงกล้องนวัด

ก็ดีแล้วครับที่เขาเอารูปน้องชายผมขึ้นครับ ผม อ๋อ
มีหน้าเธอเลยพยายามจะอธิบายว่าผมผมนิกกี้นะครับ
ผมไม่ใช่เลโอผมไม่ใช่เมาส์เพราะหน้าเขาคล้ายกันหมด
ใช่สามคนนะนั่นแหละอันนั้นเป็นกล้องนวัดด้วยนะคะ
แต่ไม่ใช่ป้องนะป้องนวัดอีกต่างหาก
เดี๋ยวนะวันหลังคุณจะต้องเจอคุณปรินาหน่อยนะ

โอเคขับรถไปเถอะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ไปอยู่แล้วนะ บ๊ายบายค่ะ

สร้างความสีสันให้คุณผู้ชมนิดนึง
ก็เป็นเรื่องที่แบบบางทีคนก็เห็นกันอยู่ในหน้าฟีดในหน้าโซเชียลตอนนี้
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้ถามก้อยเลย
ไปที่สภาคองเกรกสักนิดหนึ่งนะคะ

ที่ผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ก็บุกเข้าไปในตึกรัฐสภาสหรัฐ
ขณะที่มีการประชุมรับรองชัยชนะของโจ
ไบเดนจนทำให้มีการประชุมต้องแบบว่าหยุดชะงักไปเลย แล้วก็ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะคะ อุ้ย
ล่าสุดสภาคองเกรสเองก็ได้รับประกาศรับรองให้โจไบเดนเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบหก ของประเทศค่ะ
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เองก็ออกมาประกาศยอมแพ้และพร้อมจะส่งต่อตำแหน่งให้เป็นที่เรียบร้อย อย่างไร ก็ตามค่ะวุฒิสภาและผู้แทนราษฎรบางส่วนก็ได้ปฏิเสธคัดค้านผลการเลือกตั้งของรัฐจอร์เจียแล้วก็เพนซิลเวเนียซึ่งไบเดนนั้นมีคะแนนนำทรัมป์อยู่รวมไปถึงในรัฐแอริโซนาเนวาดาแล้วก็มอืมิชิแกนนะคะแต่ก็ถูก

ต้องเอาบัตรประชาชนไปออกใบกำกับภาษีมาด้วย
นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะสามารถลดหย่อนได้นะครับ
แต่ขณะเดียวกันวันนี้จ่อเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง

ลงไม่เคยทันนะ เปิดปุ๊บไม่ถึงกี่นาทีหายไปหมดแล้ว ไม่เคยทันหรอก
ซึ่งวันนี้คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงมาตรการการเยียวยา
อันนี้เอาจริงคือมาตรการการเยียวยาที่ได้รับผลกระทบจาก

ที่สี่พันบาทเราพูดไปแล้วว่าไม่เป็นความจริง
กระทรวงการคลังก็ได้หารือกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
เกี่ยวกับมาตรการทางการเงินนะครับ
ที่จะช่วยเหลือในการพักชำระหนี้ก่อนอย่างแรกเลย

เดี๋ยวจะต้องมีมาตรการเยียวยากันยังไงเดี๋ยวคุณต้องติดตามกันดีนะครับ เลยค่ะ

คุณติดตามมาดีว่าเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับ
ซึ่งกระทรวงการคลังได้สรุปข้อมูลแล้วก็จะนำเสนอต่อคอรมอก่อน
ในวันที่สิบสองมกราเราก็จะเห็นว่าไอ้มาตรการสินเชื่อที่เราติดหนี้ติดสินกันเนี่ย
เราจะผ่อนยังไงถ้าสมมุติมันโควิดกลับมารอบสอง
หรือการพักชำระหนี้เนี่ยมันจะต้องมีไหม
อันนี้คือคำถามเพราะว่าไอ้เงินเยียวยามันไม่มีแล้วถูกต้องไหมเมย์
แต่คราวนี้ไอ้พักชำระหนี้ถ้าสมมุติเราเป็นหนี้ผ่อนบ้งผ่อนบ้านแล้วเราหาเงินกันไม่ได้อย่างเงี้ย
พักชำระรถพักชำระอะไรอย่างเงี้ยคนต่างจังหวัดเขารอกันไหมแองจี้
รอ แต่ว่าพักชำระหนี้ที่ได้อยู่ตอนนี้ดอกมันก็เดินนะรถเมย์ว่ารอใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนนี้เขาต้อง ดอกไม่พักนะ ต้นหยุดแต่ดอกไปเรื่อย
สไลด์เลยค่ะ ดอก สไลด์ สไลด์เลยค่ะ โดนอยู่ โดนอยู่ ดอกสไลด์เลยค่ะนี่ไง คุณโดนป่ะคุณ โดนอยู่
คุณโดนว่ายังไงดอกสไลด์ยังไง ดอกสไลด์ก็คือเอ่อซื้อบ้าน
ซื้อตึกไว้ให้ลูกจะเปิดไว้เปิดคลินิกที่บางแสนใช่ไหม
เสร็จแล้วก็เลย ผ่อนอยู่เดือนละหกหมื่นกว่าบาทเกือบเจ็ดหมื่น
โอเคพักชำระหนี้ได้แต่ดอกไม่ได้หยุด
ดอกยังไป คือ คิดดอกไปทุกเดือน นั่นแหละ ทบไป ดอกก็สไลด์ดาวก็ต้องจ่าย ดอก หมายว่าเดือนเดือนหนึ่งที่ต้องจ่ายหนี้เนี่ย
หกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยพักได้แต่ดอกก็ยังเดินเดิน ดอกเดินแล้วก็
แล้วก็มีส่งมาล่าสุดว่าตั้งแต่เดือนนั้นจนถึงตอนนี้ดอกเท่านี้แล้ว
ตกใจ ตกใจ แล้ว ดอกมันฮะฉันมีหนี้ค้างอยู่อีกจำนวนเนี้ย ดอกเยอะกว่าที่ต้องจ่าย อีก
ก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะคุยกับแบงค์นี่แบงค์สอนนะ
กรณีจะขอพักชำระคุยเลยว่า
ถ้าเขาสมมุติสมมุติหกหมื่นขอจ่ายสามหมื่น
บอกเลยว่าสามหมื่นเนี่ยครึ่งหนึ่งขอจ่ายค่า
เงินต้น ค่าเงินต้น อีก ครึ่งหนึ่งขอจ่ายดอกคือทำไปคู่กัน ถ้าไม่งั้นคือ ค่ะ ถึงจะดูน้อยหน่อยแต่มันก็คือมันก็ได้ไหลไป แล้วก็ดอก ด้วยคือทั้ง ลดทั้งต้นทั้งดอก

อกบานมาก จริง คุณแม่ชอบเพราะคุณแม่จัดดอกไม้เก่ง ขอบใจจ้ะ ซึ่งเอาละเดี๋ยว
ส่วนการเยียวยาของมาตรการทางการคลังขนาดนี้อยู่ในระหว่างพิจารณารูปแบบของมาตรการจะออกมาเป็นยังไง
ซึ่งก็ต้องดูให้ละเอียดก่อนเนื่องจากครั้งเนี้ย
เราใช้มาตรการการควบคุมสูงเฉพาะบางพื้นที่
ครั้งแรกเราล็อกดาวน์ทั้งประเทศถูกต้องไหม

อันนี้เราใช้มาตรการควบคุมสูงเฉพาะบางพื้นที่

เอาจริงมันกำลังดำเนินการอยู่

คนกลางคนละครึ่งที่บอกว่ามันสามารถไปกินข้าวได้กินน้ำได้
ถ้าสมมุติไม่ไปทุจริตกันเองเนี่ยมันก็จะดีมาก

อย่างไรก็ตามโครงการคนละครึ่งจะมีการเปิด

ให้ครบสิบห้าล้านสิทธิ์

คือเขาตั้งเอาไว้สิบห้าล้านสิทธิ์ถูกต้องไหมครับ
ซึ่งมีสิทธิ์คงเหลือจากระยะแรกก่อน
ระยะแรกนะครับรวมกับจำนวนคงเหลือกับระยะที่สอง
เหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์

แต่เขาให้สิทธิ์ตรงนี้สิบห้าล้านสิทธิ์

ก็ต้องรอสรุปยอดสิทธิ์คงเหลือ

เราก็จะเห็นโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งเนี่ย
อย่างน้อยกินข้าวก็ยังลดราคาถูกต้องไหม

กินน้ำก็ยังลดราคา มันก็ยังช่วยได้ ฮะ ตามร้านสะดวกซื้ออะไรแบบ ง่ายๆบางทีก็ได้อยู่ แล้วคนที่ไม่ได้
ทำยังไงอะ ทำใจ แล้ว ก็ เออ ใช่ ทำใจ อืม คนไหน พอมี ก็อย่าไปเอา อันนี้พูดกัน ตรงๆ ถ้าสมมติเราคิดกันอย่างนี้อะสมมติเงินเดือนเรายังแบบว่าหา โครงการอื่นใช่
มีเงินเดือนอยู่มีอะไรก็อย่าไปเอาของเขาเลย ก็ถ้าสมมติเราลำบากจริงๆ ก็ค่อยเอา ใช่ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะให้ไปวัดกันแล้วก็ตักบาตรให้พระเยอะๆ เพราะอะไรรู้ไหมหลานบวชอยู่นะแล้วเขาบอกว่าเวลาคนตักบาตรให้พระเยอะๆ ใช่เอาทำไมอะ

เหลือเนี่ย คนที่เขามี ปัญหาเ ขา ไปขอ ที่วัดวัดก็ เตรียมพร้อมไว้ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูทรงแล้วเนี่ย ไม่มีเขาก็ไป เอาจากวัด อืม
การให้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเหลือกัน แล้วได้ผลด้วยเพราะว่ามีคนมีประ

เช่นวิชาพละ คราวที่แล้วอ่านก็เป็นวิชาว่ายน้ำรถเมย์ รู้ไหมสอบยังไง ให้นอนบนเตียงแล้วว่ายให้ครูดู ว่าถูกต้องไหมอย่าง เงี้ยลีลาศก็ไม่มีคู่ลีลาศก็ต้องไปข้างบ้าน แล้วก็ไปขอข้างบ้านมาเป็นคู่ก็มีคือมันจะมีวิธีต่างๆนานาซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการแพร่ระบาดของโควิดเหมือนเดิอืมค่ะ ทำยัง ไงคะอ๋อค่ะ อืม อืมมยังคงแพร่อยู่ใช่ไหมคะโรงเรียนก็ต้องหยุดเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดล่าสุดใน เฟซบุ๊กอืม
ขณะที่สอนวิชาพละแบบออนไลน์กับเด็ก ชั้นม หนึ่งนะพร้อมกับระบุว่านะคะเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องให้ครูลุ้นทุกวันเนี่ยนะแล้วครูทำตัวเป็นดีเจเลยเห็นไหมแล้วก็ต้องเจอกันในมิติใหม่ นะคะ อืม เป็นการเรียน น่ารักเป็นการเรียนพละออนไลน์นะคะ เขาบอกว่าจอืม โอ้ โฮ คุณครูครับมาเลยากครูตัวดำเขาว่าอย่างนี้นะ เคล็ดลับโอ๊ย
ระหว่างนี้นะครับมันมีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะนะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ รอบสองนะฮะ

แต่ถ้าใส่ใจให้ใส่แมสนะฮะ

อันนี้จะบอกว่าเด็กนักเรียนไม่เหงา
คุณครูก็น่าจะไม่เหงาด้วยถ้าท่านจะชอบ
รู้ไหมนี่คือวิธีเช็คชื่อเด็กนะ
แล้วหลังจากอันนี้แกก็ตื้อ

เรียกไปเรื่อยได้ยินไหมคนนี้ได้ยินไหม

ให้เด็กสนใจในการเรียน

เพราะยากนะเมื่อวานเราก็คุยกันเนอะ

บางทีเด็กอยู่บ้านนะดื้อนะไม่อยากเรียนก็มี
แล้ว ครูก็ไม่รู้จะทำยังไง

บอกครูย้ายที่นิดนึงได้ไหมคะ

นี่คนเข้าไปแชร์แกเนี่ยไปกดไลค์กดแชร์ให้แกตั้งหมื่นแปดนะ
คุณแม่อย่างออฟฟิศต่างเขาก็เสี่ยงถูกไหมคะ
สมมุติปล่อยให้พนักงานเข้าไปเนี่ยปรากฏมีใครไปเข้ามา
คือเหมือนเข้าไปหนึ่งก็วงแตกเลยอย่างนี้

เอาอีลอนมัสค่ะพังงาดเลยรวยที่สุดในโลก

ตอนหมูป่าเขามาเยี่ยมเมืองไทยจำได้ไหม

วันนี้รถเมย์ออกนอกประเทศตลอดเลยนะ
ออกนอกประเทศใช่เราเล่าข่าวต่างประเทศกันสักนิดหนึ่ง

ตอนนั้นเรือดำน้ำจิ๋วตอนที่หมูป่าติดติด

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท

โดยทรัพย์สินทั้งหมดเลยเนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดแปดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ

ลอนมัสก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์
บอกว่าแปลกจังเลยกลับไปทำงานดีกว่า
อย่างไรก็ตามการจัดลำดับอภิมหาเศรษฐีโลกนั้น

ซึ่งมัสเองก็ยังคงเป็นรองเจฟเบโซสอยู่ราวๆ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์

สิ่งหนึ่งที่เขาน่าสนใจคือต่อไปนี้
เห็นไหมว่าเขาเป็นคนเริ่มว่ารถไม่ต้องใช้น้ำมัน

คุณก็ดูดีว่าบางคนบอกเฮ้ยจะตัดสินใจออกรถออกลาอะไรอย่างนี้เนอะ

เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็บังคับให้เป็นไฟฟ้าหมด

ที่ขึ้นครั้งนี้ก็เพราะว่าหุ้นเทสล่าเขาขึ้นเยอะไงคุณแม่

เจ้าของอเมซอนนี่คือเขาเป็นได้แชมป์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ

ซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยกำลังเป็นที่น่าจับตามองเหมือน

ตอนนี้โซล่าเซลล์มันอาจจะยังลดค่าไฟได้ไม่เยอะนะ

แต่วันนี้คุณจะเชื่อไหมว่าโซล่าเซลล์กระจกขาดแคลนว่ะ

เพราะว่าคนหันมาใช้โซลาเซลล์กันเยอะมาก

ว่ามันลดได้เยอะไหมมันก็
ก็ลด อืม ถูก อ่า คือดีกว่าไม่มี แต่ถ้าอยากจะได้ลดเยอะ
เราก็จะต้องมีอันเนี้ยเยอะเยอะกว่านี้ รวม แสง ไม่แต่เราต้องเป็น

เป็นต้นแบบนะ ทดแทนพลังงานเหมือน
ไปเราจะไม่มีเนื้อสัตว์กินแล้วก็ต้องกินแมลงแทน

เขาบอกอีกหน่อยเนื้อสัตว์เราก็จะเป็นโครนนิ่ง
เป็นเนื้อสัตว์โครนนิ่งคือจะมีเป็นเหมือนแบบว่าชีวจิตคือ
จะไม่ฆ่าไม่ไม่ฆ่าสัตว์สัตว์จะไม่ฆ่ากันอีกแล้ว
แล้วก็เนื่องจากว่าเขาบอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้
มันเกิดมาจากอะไรเกิดจากอาหารทุกอย่างเลย
โรคภัยไข้เจ็บไม่เกิดอีกหน่อยมนุษย์อายุจะยืนขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นแบบว่า
สิงคโปร์มีแล้วนะ เนื้อสัตว์โคลนนิ่งตอนนี้เป็นร้านอาหารเนื้อสัตว์โคลนนิ่งเลย
แล้วมันจะเป็นยังไงอะมันจะ อร่อยกว่าเนื้อสัตว์จริง
รู้แล้วแล้วมันจะมันจะมีโทษอะไรไหมอะ
พูดถึงคนน่าสงสารเหมือนกันนะคนหากินเองไม่ได้นะ
อย่างนกเนี่ยนางก็มีปีกมีปากไว้จิก
อยากกินผลไม้อะไรก็ไปเรานี่ต้องผ่านขั้นตอนเยอะมากเลยคุณแม่โบราณหรือเปล่า คนเราจะหากินเองไม่ได้คุณแม่มดมีโทรศัพท์เครื่องเดียวหากินได้ทั่วประเทศเลย เออ เราต้องใช้เครื่อง มือ ทุก อย่างเลยอะ กินอะไรคะพี่ มดหากินอะไรโอ้ก็ไปดู ไปดูในนี่ไงไอจงไอจีแจ็คสิคุณแม่ยังหากินเก่งเลย

ป้องกันตัว เรามีแค่หมัดมวยเนาะเราก็ไม่มีอะไรเนาะ เอาเมื่อกี้ที่ถามมาว่าคุณก้อยอรัชพรตอบกับปรีนาหรือยังเดี๋ยว
กลับมาฟังค่ะ เอออยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะค่ะสักครู่ค่ะ ค่ะ อะเรากลับ
มากันคุณก้อยนะฮะอย่างที่เมื่อกี้คนถาม
ว่า ก้อยตอบคำถามเนี่ยเมื่อกี้เอกกี้มาพูดคุยกับเราแล้วเอปารีณาไกรคุปนะครับสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์ก้อยอรัชพร มีการ

อย่าไปใช้คำว่าออทิสติกมากเพราะว่าพ่อแม่
กลายเป็นประเด็นใหญ่โตในโลกโซเชียลเลยแหละ
สุด ก้อยก็เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ครับเป็นโพสต์จดหมายเปิดผนึกของสมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทยที่เรียนถึงท่านชวนหลีกภัย
นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรโดย
จดหมายเปิดผนึกถึงประธานสภาผู้แทนรัศดร
จากข่าวในสื่อมวลชนหลายฉบับมีนักการเมืองคนนึงนะครับ
ออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลก
นับว่าเป็นการพูดดูหมินคนพิการหรือบุคคลที่มีภาวะออทิสติก
ซึ่งแสดงให้เห็นการพูดเปรียบเปลยโดยขาดความยั้งคิด
แล้วก็ไม่เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับในฐานะเครือข่ายผู้ปกครอง
ที่ทำงานพิทักษ์สิทธิบุคคลออทิสติกได้รับข้อความจากกลุ่มผู้ปกครอง
และเสียใจที่บุคคลที่มีสถานะทางสังคมระดับประเทศ
และมีบทบาทหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนมีความคิดดังกล่าว
ความรู้สึกของคนพิการครอบครัวคิดก่อนพูดอย่าบูลลี่กลุ่มใดอีก
เรียกว่าตอบโต้แบบกลับนิ่มแบบเฮ้ยคนก็จุกกันพอสมควรนะฮะ

ค่ะนะเพราะว่าพ่อแม่ที่มีลูกเป็นออทิสติกเนี่ย
เขาพยายามที่จะเลี้ยงลูกให้ธรรมดาที่สุด
เพราะว่าเราเคยสังเกตเราเคยสัมภาษณ์นะ
เขาทำยังไงก็ได้ให้ลูกเขาพยายามให้เรียนกับเด็กโรงเรียนปกติให้ได้
เขาไม่อยากแยกลูกเขาไปเป็นเด็กพิเศษ
แค่นี้พ่อแม่เด็กเอาจริงเหนื่อยมากแล้ว
เหนื่อยมากแล้วนะคะถ้ายิ่งมาพูดอย่างนี้เหมือนกำลังใจเขา
มันมันตกไปหน่อยนึงอะใครไม่มีลูกแบบเป็น
ไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่เขาต้องใช้ความพยายามสูงมาก
ซึ่งล่าสุดเองทางจดหมายที่พูดไปก็ถึงนายชวนแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรียบร้อยแล้ว

อีกเรื่องหนึ่งหนุ่มคุณหนุ่มกัญชัยจะกินอะไรคะกินอะไรไม่ได้นะคะ

ชาวเน็ตเนี่ยนะคะโวยบอกว่าหนุ่มกัญชัยเนี่ย
เจ้าพ่อรีวิวเนี่ยกินทุกอย่างที่เป็นข่าวไม่ได้

ในข่าวเขาก็บอกว่ากลายเป็นเรื่องขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ
เมื่อหนุ่มกัญชัยเนี่ยโพสต์รูปรีวิวอาหาร
เริ่มจากน้ำจากบัตรอัจฉริยะ
เป็นยังไงน้ำจากบัตรอัจฉริยะ เป็นบัตรที่แบบว่า

แล้วก็ขนมกระทงเหรอคะให้ปลากินนะคะ
แล้วก็ดินพญานาคแล้วก็กุ้งตลาดไหนไหนอะ
ถ้าให้ข้อมูลมาพร้อมใจกันนะคะร่างพร้อมใจพร้อมกายเนี่ย

คือใครพอจะบอกว่าอันนี้ปลอดภัยเนี่ยหนุ่มบอกหนุ่มกินได้หมดนะ
ล่าสุดก็บอกว่าจะนี่ไงจะต้องกินปลากระป๋อง
ส่วนทางช่องมือขวาทางขวาเนี่ยไม่มีอะไรนะคะ
ขายวิตามิน ค่ะเขาขายวิตามินของเขานะคะ
งานนี้นะคะก็โพสต์รีวิวสินค้านั่นแหละ
แต่ชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า
พ่อพ่อจะกินทุกอย่างในข่าวไม่ได้นะพ่อ
แล้วที่แววมาเนี่ยเตรียมจะกินปลากระป๋องอีกแล้ว

พ่อก็ต้องแบบกินโชว์นิดนึงว่าเรากินได้ทุกอย่างจริงอะไรแบบนี้
จริงคือพ่อจะขายของ ขายวิตามิน

นี่แต่แน่นอนก่อนจะไปขายอย่างอื่นนี่
กิฟต์นี้ก็บอกเอาง่ายเลยเป็นแบบว่าบำรุงข้างใน
ผู้หญิงแม่ผัดต้องสักหนึ่ง

ไปหมดแล้ว แต่ว่าจะบอกว่าอย่างเม็ดทานง่ายมาก ไปหมดแล้วด้วย
เพราะว่าอย่างน้ำบางทีกินไม่หมดเสียดายไงกิน
กินอ้าวเหลือครึ่งขวดไม่ได้อะเสียดายของ

เช้าไปทำงานไปไหนไปเลยเม็ดเดียว
ปรากฏว่าทั้งวันข้างในดีกว่าข้างนอก
คุณแม่เนี่ย ไปงานเข้าเตอ๋อ
กับเตค่ะก็คือหลังจากที่คุณแต้วนัทพร
เขามีการออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องของการที่ผู้จัดการส่วนตัวเขาเนี่ยนะคะ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงก็คือไปที่เชียงใหม่นั่นแหละ

ตอนนี้เขาได้มีการกักตัวแล้วก็รักษา
ตามมาตรการของทางรัฐเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตัวเองแล้วก็คุณแม่รวมไปถึงไฮโซไนเนี่ย
ก็เดินทางไปตรวจแล้วนะคะปรากฏว่าผลเป็นลบ
จากนั้นก็มีรายงานว่าในทริปเชียงใหม่เนี่ย
ยังมีสองนักแสดงหนุ่มทั้งออฟจุมพลแล้วก็เตตะวัน

ล่าสุดออฟแล้วก็เตเขาออกมาเปิดเผยบอกว่า
ได้ไปทริปเชียงใหม่กับผู้จัดการของแต้วจริง
แต่ทั้งคู่ไม่ได้ไปเที่ยวในสถานบันเทิงกลางคืนต่อด้วย
ต่างคนต่างอยู่ที่บ้านของย่าตลอด
และปัจจุบันก็ไม่ได้เดินทางไปไหนพักผ่อนอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะ
ชี้แจงบอกว่าเตและออฟเนี่ยไม่ได้พบปะกับผู้จัดการแต้ว

ข่าวที่ออกไปทางออฟและเตไม่ได้ไปร่วมทริป
หรือพบปากกับผู้จัดการน้องแต้วแต่อย่างใด
น้องพักผ่อนส่วนตัวที่บ้านคุณย่าและญาติเท่านั้น
กลางคืนก็ไม่ได้ไปพื้นที่ที่เสี่ยง
ขอบคุณทุกความห่วงใยขอให้ทุกคนปลอดภัย

พระตั้งชื่อให้บอกโอ้โห
เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองอ่านชื่อดูว่าอ่านคล่องยัง

เอาละฮะ ไม่มีหลายคนเป็นแฟนยุค เก้าสิบ จะต้องหูดังพันกรบุญญจินดาเนี่ยแหละ
ล่าสุดนะฮะเขาก็มีเพลงด้วยเพลงใหม่วันนั้นเออฟังแล้วนะดังเพลง

ที่เขาโทรให้มดดำฟังตอนตีสี่
ปรากฏว่าเพลงเพราะมากก็ต้องไปดูกันของเพลงของคุณดัง
แต่ล่าสุดต่อไปนี้จะไม่มีดังพันกรแล้วนะฮะ
คือเจ้าตัวเนี่ยได้เผยถึงชื่อใหม่ที่พระตั้งให้

สหัสกรพรพันธ์ศิวิรัยไทยประเสริฐ

สหัสกรพรพันธ์ศิวิไรคือสมมุติแกมารายการฉันอย่างเง
เพื่อนแล้วฉันก็ต้องบอกขอต้อนรับสหัสกรพรพันธ์ศิวิลัยไทยประเสริฐ

บุญญจินดาเพลงที่เพราะที่สุด
สหัสกรพรพันวิสิวิไลไทยประเสริฐ

ปีกับเส้นทางการเป็นนักร้องนะฮะ

ผู้ที่พร้อมด้วยพันมือแห่งอิสรภาพที่สุด

สุศิษดา แต่ แต่ อ่าสุศิษดา อุ้ยเพราะ เพราะนะ

โตมาก พันกร พันกรเป็นอะไรนะ
นี่นะคะเขาบอกว่า มีภาพชุดว่ายน้ำออกมาทีไรนะคะ
ก็ทำให้หนุ่มใจแสนรัวตึกนะคะ
วุ้นเส้นวิริธิภานะคะเจ้าของนะตำนานความขาวโอโม่นะคะ
ตลอดการค่ะล่าสุดนะเจ้าตัวโพสต์ภาพในชุดบิกินี่
สีสันสดใสนะคะเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนะคะ
คุมด้วยตะข่ายนะดูในรูปเห็นแล้วนะนั่นแหละค่ะ
ลงภาพด้านหลังเซ็กซี่เชียวนะคะ
งานนี้ทำเอาเป้ยปานวาดต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า
ขอตีก้นได้ป่ะ
สังเกตเลยถ้าเกิดพี่วุ้นมีผู้ใหม่เนี่ย
ต้องลงชุดประมาณประมาณนี้
อุ้ยเดี๋ยวชุดนี้เราไปใส่กันบ้างไหมใส่แหใส่แห
ไม่มีแฟนนะเก็บตัวก็จะอยู่กับเพื่อนไม่ลงรูปโซเชียล
แต่ถ้าเกิดมีแฟนจะต้องลงรูปแนวนี้

เอาแหใส่กันไหมอันนี้เขาขายชุดให้น้อง

แองจี้พูดจาเขาเรียกว่าพูดจาแบบว่ามีเลสไน
เอาละครับวันจันทร์เรากลับมาเจอกันนะฮะ
หลังเคารพทงชาติดูแลตัวเองพักผ่อนเสาร์อาทิตย์

คุณที่รับชมค่ะ